นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้หลานชายของตระกูลเป็นคนแรก แล้วนะคะครับ
เพราะว่าคุณเอมบุตรสาวเนี่ยก็คลอดลูกชายเมื่อเช้านี้ค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
แสดงความดีใจภายหลังจากที่นางพินทองทาคุณากรวงผู้เป็นพี่สาวได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่สามแล้วในวันนี้นะคะ
ตั้งชื่อว่าเด็กชายชินวาคินคุณากรวงศ์แปลว่าผู้ชนะด้วยการตื่นรู้หรือน้องวาคินน้ำหนักแรกเกิด สามพันสองร้อย กรัม
ซึ่งการให้กำเนิดครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทั้งแม่ลูกนะคะ
เด็กชายชินวาคินถือเป็นหลานชายสายตรงคนแรกของนายทักษิณค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางพินทองทาและนายนัทพงศ์คุณากรวงศ์
ได้ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดด้วยการทำกิฟต์ก็คือเด็กหญิงพินธารา
และเด็กหญิงพินนาราคุณากรวงศ์หรือน้องเอมิและน้องนานิเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ